คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปเที่ยวที่พม่ามา

มีอาการประหลาดครับนั่งเหมือนลอยไม่ขยับตัว
พอไปถามชื่อก็แบบล้มไปแล้วก็แบบทำตาเหลือกใส่
มีอาการเหมือนคนถูกผีเข้าคุณผู้ชม
แล้วสักพักหนึ่งนะเธอขึ้นไปบนชั้นสิบหกแล้วไปกระโดดตึกลงมา

เพื่อนก็งงมากว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร

อยู่ที่คอนโดมิเนียมหรูย่านอโศกรัชดา

นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่พบว่านางสาวมะลิวัลฉุยฉาย
อายุยี่สิบหกปีเดินออกจากห้องพักของเพื่อน

เพื่อปีนหน้าต่างตรงทางเดิน
ออกไปนั่งอยู่ริมกระจกแล้วก็กระโดดลงมาเสียชีวิต
มีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า

มีการเปล่งเสียงร้อยเหมือนโหยหวนด้วยความเจ็บปวด

แล้วก็ตกลงไปกระแทกพื้นเสียชีวิต
อยู่ที่หลังคอนโดนะครับ

ผู้ตายเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากพม่า

ก่อนจะมาอยู่ด้วยกันที่คอนโดนะครับ
ปกติผู้ตายมีนิสัยร่าเริง
อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส

ไม่สูงสิงกับใครพูดน้อย
ถามคำตอบคำเปลี่ยนไปเลยครับ

แต่ผู้ตายก็นั่งเหม่อแบบนั้นไม่ยอมขยับตัว
ก็เลยเรียกเรียกชื่อเขาดังให้รู้สึกตัว
แต่พอเรียกชื่อไปเขาล้มลงไปนอน

แล้วก็มีการหอบนะฮะแล้วก็นั่งแบบก้มกราบพื้นอยู่อย่างนั้นนะครับ
ทีนี้ยังไม่รวมกันกับอาการที่แปลกประหลาด
เช่นยืนปัสสาวะ

แทนที่จะนั่งชักโครกเหมือนผู้หญิงทั่วไป

ดูเหมือนคล้ายถูกผีสิง
หรือว่าโดนของอะไรมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน

เธอก็แปลกใจเพราะว่าที่ผ่าน

ผู้ตายไม่เคยชอบกินหมูกระทะมาก่อน
แต่ก็ได้ให้ผู้ตายอยู่ในห้อง

และสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ

คำให้การของเพื่อนก็เชื่อได้ว่า
สาวมาริวัลน่าจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย

หรือเป็นโรคอาการทางสมองหรือเปล่า

ต้องรอผลการตรวจสอบจากแพทย์แล้วก็ไปสรุปเป็นสำนวนคดีต่อไปนะครับ